คุณผู้ชมครับหนึ่งกรกฎาคมนี้จะมีงานสำคัญที่น่าสนใจของนักลงทุน

คุณผู้ชมครับมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามชมพร้อมกันครับ
เป็นงานที่จะเป็นเวทีในการพบปากกันแลกเปลี่ยนกันของผู้ประกอบการ
เป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ

วันนี้ผมอยู่กับคุณสุเมฆเลอสุมิตกุลครับ

งานในครั้งนี้ต้องถามกันว่ามีความน่าสนใจอย่างไร

สมาคมของเราเนี่ยจัดตั้งมานี่ประมาณ ห้า ปี ครับ
แล้วก็เราจัดไปแล้วเนี่ยนะสอง

เราจัดไปแล้วเนี่ยเราได้รับความนิยม
แล้วก็ได้รับ เสียงเรียกร้องมาก
ว่าอยากให้จัดใหม่ฮะใช่มันประมาณ

เที่ยวนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามนะครับ
ทุกครั้งเนี่ยมีที่เราจัดเนี่ยมันจะมันจะมันจะมากขึ้นนะฮะ
แล้วครั้งนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะฮะ

วันเอ่อเที่ยวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด บริษัท ครับ

จำนวนบูธเนี่ยประมาณร้อยบูธนะฮะ นะฮะ ครับ
ซึ่งแต่ละบูธเนี่ยก็จะมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า
หนึ่งของแต่ละบริษัทจะมานั่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปสอบถามได้เลย
ว่าบริษัทเป็นยังไงค้าขายเป็นยังไงนะครับ

ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนรวมทั้งคนทั่วไปไปในงานนี้แล้วจะได้อะไรกลับมาบ้างครับ
ก็แต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะได้ผลกำไรไปตอบแทนไปเยอะ นะครับครับ
ก็เลยคิดว่าเที่ยวนี้คงจะไม่ผิดหวังเหมือนกัน นะครับ ครับ

อย่างเช่นว่าเที่ยวนี้เนี่ยทางแบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ย
ก็จะมามามามาพูดให้ฟังนะครับว่าเอ่อเอ่อการกู้เงินยังไงถึงจะถึงจะได้ตังค์
อันนี้หลายคนอยากจะฟังเหมือนกันนะ
เที่ยวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะเราดีใจมาก
เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ท่านอภิศักดิ์เนี่ยนะฮะตันติวรวงศ์เนี่ยนะฮะ
ให้เกียรติมาเป็นผู้เปิด รายงานอันนี้ อือฮึ
ต่อนโยบายเนี่ยเกี่ยวกับเอส เอ็ม อี นะฮะซึ่งท่านจะพูดได้ดีมาก นะครับท่านอยากจะพูดหลาย เรื่องนะฮะ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับอืม สุดท้ายให้คุณสุเมธย้ำคุณผู้ชมหน่อยครับว่าไปงานนี้แล้ว เราจะได้อะไร
กลับมา ไปได้วันไหนที่ไหนเวลาไหนบ้างครับ ครับครับ ครับ

บูธที่จะเปิดนี่เปิดอยู่ที่ ยี่สิบสาม
ชั้น ยี่สิบสอง นี่ก็จะเป็นห้องสัมมนานะฮะ
ใครที่อยากจะไป ได้ความรู้

ไปได้วันที่หนึ่ง วันที่วันที่หนึ่งกรกฎานะฮะ

จนกระทั่งถึงหกโมงเย็น
พิธีเปิดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณวันที่เวลาที่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงถึงเที่ยง
หลังจากนั้นก็สามารถไปฟังไปพูดคุยได้แลกเปลี่ยน
ได้ผมเชื่อว่างานนี้คนไปเยอะมากนะครับ
คิดว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าวันนั้นเป็นวันหยุดราชการด้วย นะวันวันนั้นเป็นวันหยุดที่ไม่มีแบงค์นะฮะครับ อืม ครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือเป็นงานหนึ่งงานที่น่าสนใจของนักลงทุน

ใครต้องการจะไปศึกษาเรื่องของการลงทุน

เจอกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสุเมฆเลอสุวิทย์กุลนะครับ
มาร่วมพูดคุยกันกับเปิดโลกเศรษฐกิจในวันนี้นะครับ